ผลงานอันยอดเยี่ยมของทีมวอเล็กบอลชายหาดนะครับ
ซึ่งเล่นในรายการเวิลทัวร์ที่สตูน

สามารถที่จะคว้าแชมป์ได้ทีมไทยหนึ่งนะครับ

เศรษฐวัฒน์เพชรสวัสดิ์เอาชนะออสเตรเลียนะครับ

ปรากฏว่าทีมของเราเล่นเข้าขาครับ
แล้วก็พีคเลยในรอบชิงชนะไป

คว้าแชมป์ระดับเวิลทัวร์ร่วมกันเป็นครั้งแรก
ส่วนนัดชิงอันดับสามอิราณสอง
เอาชนะออสเตรเลียไปได้สองเซตรวดครับ
ส่วนการชิงชนะเลิศในประเภทหญิง

ก็สูสีนะก่อนที่จะเข้าข่าวเย็นเมื่อสักครู่นี้

ก่อนที่จะเป็นสหรัฐที่ชนะไป สองต่อหนึ่ง เซต สิบเก้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ

ส่วนอันดับที่สามนี่เป็นของไทยนะคะ
ก็คือทีมไทยสองที่มีรำไพพึกนุ่มวง

เอาชนะอินโดนีเซียหนึ่งไปได้สองต่อศูนย์เซตค่ะ
รายการต่อไปก็ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้นะครับ

นะครับครั้งที่สิบเก้าก็เป็นหนึ่งรายการ

ที่สงขลาหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับ